ว่าแล้วนะคะมาต่อเนื่องกับงานบุญของนางเอกชื่อดังดีกว่าค่ะ
เขาฝากบุญมาค่ะแล้วก็เป็นบุญใหญ่แล้วก็เป็นนางเอกชื่อดังทั้งสองคนด้วยค่ะ
เผื่อใครได้ดูอยู่ตอนนี้นะคะจะได้สวยรวยปังเหมือนเขาบ้างค่ะ
คนแรกนะคะเบลล่ารานีค่ะต้องบอกว่าเป็นบุญใหญ่จริงแล้วเขาก็เป็นสายบุญที่แท้ทรูค่ะ
หล่อพระอุปคุตเพื่อนำไปประดิษฐานณศาลากลางสระน้ำใหญ่ กลางเมืองสุธรรมวดีรัฐมอญประเทศเมียนมานั่นเองค่ะ
ซึ่งภาพคุณผู้ชมที่เห็นอยู่ตอนนี้ค่ะ
คือผู้จัดการส่วนตัวแล้วก็คุณแม่เป็นตัวแทนของสาวเบลล่า
ไปร่วมเป็นเจ้าภาพทำพิธีเททองหล่อพระค่ะ
คือเบลล่าติดถ่ายละครอยู่บุเภสันนิวาสไง

พิธีนี้ก็จัดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะที่โรงหล่อจังหวัดนครปฐม
คุณผู้ชมดูภาพตามนะคะพิธียิ่งใหญ่มาก

แต่ว่าท่านจำสินอยู่กลางสดือทะเล

มีความเชื่อว่าหากบ้านไหนบูชาจะทำให้เกิดโชคลาภ
คุ้มกันภัยอันตรายทั้งปวงศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ
แล้วก็รอติดตามดูค่ะเดี๋ยวบันเทิงไทยรัฐก็อาจจะได้ ใช่ นำเสนอเนาะ

อีกหนึ่งสาวนะคะนางเอกดังเหมือนกันค่ะ

ว่าสาวเกรทเคยไปเป็นเจ้าภาพนะคะ
องค์ท้าวเวสสุวรรณที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาตอนนั้นเราก็ไปทำข่าวด้วย
ต้องบอกว่าองค์ท้าเวสุวรรณองค์ที่สาวเกรทตั้งใจสร้างถวายครั้งนี้นะคะ
ขนาดใหญ่มากตัวองค์สูงถึงแปดเมตรด้วยกันค่ะ
ประดิษฐานอยู่ที่วัดสามบัณฑิตจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะสาวเกรทเธอก็ขออัปเดตภาพความคืบหน้าการก่อสร้างตามที่เห็นหน้าจอเลยค่ะ

แล้วก็ถือโอกาสบอกบุญรอบสุดท้ายก่อนที่จะปิดยอดนะคะ
เพื่อที่จะทำพิธีเบิกเนธในช่วงปลายปีที่จะถึงนี้ค่ะ
เอาเป็นว่าใครศรัทธาตรงไหนนะคะก็ไปเพิ่มเติมบุญกันต่อกับสองนางเอกดังได้เลยนะคะ
เพื่อได้ร่วมบุญกับสองสาวจะได้สวยรวยปังเหมือนทั้งคู่นะคะ
เฮงปังกันแล้วนะคะเผื่อใครได้ร่วมทริปด้วย
ก็อาจจะไปแบบว่าจุดทูบอาจจะไปล้วงหายอะไรอย่างนี้ค่ะ
เป็นเรื่องของความเชื่อแล้วก็ความสุขทางใจของเรา
ในวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกที่จะถึงนี้นั่นเองค่ะ
ทำบุญแล้วไงนะก็อาจจะได้แบบโชคลาภกลับมาบ้างนะคะ